สู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ร้านข้าวแกงสิบบาทเฮียตั้ม

แล้วจะบอกนะว่าเปิดมาแค่ ยี่สิบแปด วันนะครับ

ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ย

สำหรับร้านเฮียตั้มแกงสิบบาท

ให้ได้กำไรแถมยังต่อยอดเปิดได้ถึงสองสาขา

ต้องตามเฮียป้องกับน้องจ๊ะเข้าไปพิสูจน์กันสักหน่อยแล้วล่ะครับ
เอานี่ใครอะนะนี่ใคร เฮียตั้ม เฮียตั้มค่ะ

เดี๋ยวก่อนเมาส์เรื่องประเด็นก่อนว่าทำไมราคาถูกขนาดนี้

แกงถ้วยละสิบบาททุกแกงเลยข้าวก็จานละสิบตักได้ไม่อั้นนะครับ
ข้าวสิบบาทแต่เติมไม่อั้น ถูกต้องครับ
ก็คือสถิติที่ร้านเนี่ยเคยมีแกงสามถ้วยข้าวตักเจ็ดรอบเจ็ดรอบ
จ่ายสี่สิบบาทรอบแรกเชิญครับรอบสองเชิญครับพอรอบที่
แล้วก็ได้กำไรจากสาขาแรกแล้วไปเปิดสาขาสอง
กำไรหรือว่าไปกู้มาดีดี

พี่ป้องจะหยิบหยิบถาดมาก่อน

นี่ครับพี่ โอเคโอ้ยจะขาดแล้ว พี่ตั้มมาเป็น

เต็มที่เลยครับพี่ นี่อะยังไงยังไงพี่ตั้ม

อย่างหม้อหนึ่งเนี่ยอย่างถาดหนึ่งเนี่ย
ต้นทุนเท่าไหร่แล้วขายได้เท่าไหร่

ไก่กิโลละหนึ่งร้อยห้าบาท

ประมาณห้าร้อยยี่สิบห้าต้นทุนมีค่าแก๊ส ค่าเครื่องปรุง
ต่างๆ รวมกัน ห้าร้อยยี่สิบห้า บวกเสร็จ ตีไว้ หกร้อย
ถาดนี้ปุ๊บเราจะตักได้อยู่เจ็ดสิบห้าถ้วยเท่ากับ
ร้อยห้าสิบบาท อ๋อกำไรน้อยมากนะกำไร ถามว่ากำไรน้อยมาก
แต่ถามว่าหนึ่งจะมีความสุข คนดีว่ะพี่ลง ใช่
ต่อไหม เฮ้ยคนดีมากเลย เออได้เลยอะได้เลยอะ แม่ไม่ใช่เล่นเล่น
เลยนะครับกว่าจะขายข้าวแกงสิบบาทให้รวยมีกำไรเป็น
เศรษฐีป้ายแดงก็ต้องคุมต้นทุนกันทุกเม็ดจริงๆและ
ที่สำคัญเรื่องรสชาติก็ต้องอร่อยด้วยใช่ไหมล่ะครับ
เฮียป้อง ได้เวลาที่เรารอคอยนะครับเวลาชิมแต่จะบอก
ว่าเดี๋ยวเก็บภาพมาด้วยนะเดี๋ยวเราลูกค้าเต็มไปหมดเลย

ชอบอันนี้อันนี้คือพริกเผาไก่ว่าอร่อยกินง่ายแล้วก็
อิ่มฉันหายหวัดแล้ว เพราะพริกเขาแบบถึงเครื่อง ทำไมอะ
ร้อนไปหน่อยแล้วเมนูนี้คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยสามารถทาน
กับขนมปังปิ้งได้ แล้วผมเห็นขนมปัง อ่า ขอขอให้
บาทแล้วกันกินขนมปัง เป็นเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย อ่านี่
เอามาห้าบาท แบ่งคนละอันเนี่ย
ผัดถั่วคืออร่อยมากปกติเนี่ยผัดถั่วเนี่ยที่เราไปเจอ
ร้านข้าวแกงทั่วไปอะส่วนมากจะหวานแต่อันนี้ไม่
หวานคือไม่หวานแล้วอร่อยและอยากให้ดูว่าถั่วของเขา
คุณค่ะไม่ใช่ถั่วแบบฟอแบบว่าไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานไม่ใช่นะ
ถั่วเขาแบบเต็งตึงนะ
เทโพคืออร่อยมากคือจ๊ะบอกเลยนะว่าร้านพี่ตั้มเนี่ย
ไม่มีอะไรหวานเลยนี่เผลอพะโล้เผลอเผ็ดด้วยนะ
เพราะว่าน้ำตาลแพง หนูรู้แล้วทำไมคนต้องเติมข้าว ทุกอย่าง
มันอร่อยมากมากและอร่อยจริงจริง วัตถุดิบเป็นแบบเต็ม
เต็ม กินเดียวอิ่มแน่นอน คือจะจะบอกว่านอกจากจุดขายคือ
ความถูกแล้ว ความอร่อยก็สำคัญค่ะวันนี้จ๊ะและเฮีย ครับ
เราจะต้องไปล้วงความลับของเขาในครัวค่ะ พี่ตั้มยอม
เปิดเผย ไม่หวงสูตรนะ อ่าเปิดเผยครับ ไม่ไม่ห่วงครับ
เรียกว่าใครมีไอเดียอยากทำเนี่ยทำตามได้เลยได้ครับ แม่
พิสูจน์ความคุ้มค่าทั้งราคาและรสชาติกันไปแล้วก็ไม่รอ
ช้าขอเข้าครัวกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราขอไปเปิด
อีกหนึ่งอาชีพที่สายหมู่ต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับ
กับอาชีพนายรำอ้าวปกติเนี่ยเคยได้ยินแต่นางรำซึ่ง
ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าด้วยกระแสความนิยมของ
การบูชาเทพในปัจจุบันทำให้สามารถสร้างรายได้ได้ถึง
หลักแสนต่อเดือนกันเลยทีเดียวซึ่งการรำบวงสวงแบบนี้
เนี่ยจะเป็นยังไงเราไปคุยกับคุณเจนายรำบำบวงกัน
เลยครับ การรำบวงสรวงมันเป็นหนึ่งในส่วนของพิธีกรรมใน
การบวงสรวงกับเหล่าเทวดาแล้ว ก็จะมีการรำเพื่อถวายสร้างความบันเทิงเขาเรียกว่าเทวสราญรมย์เขาก็เชื่อว่าเวลาถ้าเทวเทวดามี
ความสุขแล้วท่านก็จะประทานพรความสุขความสมหวังตามที่ปรารถนาอะไรเงี้ย แล้วการรำบวงสรวงเทพแต่ละองค์มีความแตกต่างกันหรือเปล่าล่ะครับ ถ้าเป็นรำในรูปแบบ
ของผมเนี่ยก็จะหลากหลาย มีความ create ความสร้างสรรค์ไป
ตามแล้วแต่ว่าเทวะของงานนั้นๆที่เป็นประธานเช่นพญา
นาคท้าวเวสสุวรรณเราก็จะต้องสมมุติเป็นองค์ท่านบ้างหรือว่า
นี้เป็นพระแม่กาลีก็เลยต้องจำแรงชุดต่างๆใน

แล้วที่ว่าเป็นการรำแบบใช้จิตวิญญาณเนี่ยมันเป็น
ยังไงล่ะครับ เขาก็จะมีความเชื่อว่าผู้ไล่ลำก็จะเป็น
ตัวแทนของของเทวดาเทพต่างๆ ซึ่งเวลาลายรำ
บางทีท่านก็จะมาใช้ร่างในการร่ายรำออกมา สีหน้าเราจะ
เปลี่ยน control ตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ไม่ใช่ทุกงาน
เสมอไปนะผมต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ทุกงาน แบบนี้เนี่ย
เคยไปรำบวงสวงแล้วเกิดปฏิหารย์ขึ้นบ้างหรือเปล่าล่ะ
ครับเนี่ย ไปรำแล้วแบบเจ้าภาพขายที่ดินได้ก็เป็น
เรื่องที่มันบังเอิญไหมมันก็ไม่รู้อะเราก็หาคำตอบ
ในส่วนนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห สร้างโชคลาภให้
กับเจ้าภาพได้ขนาดนี้แล้วรายได้ของคุณเจเป็นยังไง
บ้างล่ะครับ ค่ารำของเราซึ่งจะคิดตามระยะทางเนี้ย
ของผมเองเนี่ยจะเริ่มต้นที่ สามพันห้าร้อย ไปจนถึง
หมื่นหมื่นห้าเดือนหนึ่งได้มากสุด ยี่สิบเอ็ด งานก็ได้
หลักแสนอยู่ครับ อาชีพนี้จะมีช่วงเวลาของมันอยู่ออก
พรรษายาวไปจนถึงก่อนเข้าพรรษาเนี่ยจะเยอะมากมันจะ
มีทั้งกฐินไหว้ครูถวายพระบวงสรวงปลายปีก็จะ
เป็นไหว้ครูเป็นอะไรของสำนักต่างๆก็จะเยอะมาก แล้ว
คุณเจได้เข้าสู่วงการรำบวงสวงพร้อมกับมีความเชื่อ
เรื่องเทพได้ยังไงล่ะครับ เมื่อก่อนก็คือทำงานพวก
งานอีเวนต์คอนเสิร์ตเมื่อมันถึงโควิดในช่วงที่อีเวนต์
หรืออะไรมันจัดงานไม่ได้เลยแล้วเรามีอาชีพอยู่นั้น
คืออาชีพเดียวอะตอนนั้นอะมันก็เลยแบบมัน fail แล้วมันหา
ที่พึ่งไม่ได้สุดท้ายสิ่งเดียวที่มันจะพึ่งให้เรามี
กำลังใจและให้เรามีความหวังในการดำรงชีวิตต่อใน
การตื่นมาแต่ละวันก็คือในเรื่องของความเชื่อเรื่องของ
จิตวิญญาณเหล่านี้แหละไปตามพิธีกรรมต่างๆแล้วเราเราก็เ
เริ่มเห็นเขารำแล้วเราก็เลยแบบ ขอเขาไปรำก็เลย
เริ่มจากตรงนั้นแล้วเราก็มาทำเพจขึ้นมาของเราที่
ชื่อเพจว่านายลำบำบวงเนี่ยมันก็เลยยิ่งเสนอ
ผลงานเข้าสู่โลกโซเชียลมากยิ่งขึ้น คนมันก็เลยชอบติด
ตาด้วยการแต่งกายที่มันแปลกกว่าคนอื่นการรำที่มัน
ดูแปลกดูไม่เหมือนชาวบ้านว่างั้นเถอะมันดูกลาย
เป็นของใหม่ในตลาดคนมันก็เลยแบบต้องการเราค่อนข้าง
เยอะจากสิ่งที่เราคิดว่าลำลำถวายมันกลายเป็นสิ่งที่
มันมันเลี้ยงชีพเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบนี้ต้อง
มีพื้นฐานอะไรมาก่อนหรือเปล่าล่ะครับ คือก่อนที่จะมาลำ
เป็นจริงเป็นจังเนี่ยก็ก็จะเป็นพวกงานเต้นมากกว่าพวก
เต้นแจ๊สบัลเล่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีผลเอามาใช้ในการ
ลำของเราด้วยเหมือนกันบางทีเราก็มาผสมผสานท่วงท่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกัน เรียกว่าเป็นการรำบวงสวงพลิก
ชีวิตเลยนะครับเนี่ยแม่สุดท้ายอยากให้คุณเจฝากแนวคิดในการ
ทำอาชีพนี้ไว้หน่อยครับ เราเห็นว่าตลาดของความเชื่อมัน
เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่มากในสังคมไทยน้อยมันทำให้ชีวิต
คนที่มันอยู่ในภาวะที่มันโดนผลกระทบอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมัน
มีความหวังที่จะช่วยให้ชีวิตของเรา ขับเคลื่อนต่อไปได้
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับเนี่ยแต่
ช่วงหน้าใครอยากได้สูตรข้าวแกงเพื่อนำไปเป็นแนวทางเพิ่ม
รายได้ห้ามพลาดเลยนะครับ เราเราเรียกว่าไงเราโดนซ้อม
คนเดียวสู้เลย เละเลย เละเลย เละเลย เขาบอกกันว่า
ตรงนี้เจ้าที่เจ้าทางแรงมากคนแถวนี้คือเห็นเลยเหรอพี่แวว
เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงที่แล้วได้เห็นเทคนิคการขาย
พร้อมกับพิสูจน์รสชาติกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องเข้าครัว
ไปสืบหาเทคนิคความอร่อยจากเฮียตั้ม
พร้อมทั้งดูวัตถุดิบกันให้เห็นไปเลยล่ะครับ
เฮียตั้มค่ะวันนี้เมนูที่เฮียจะทำให้เราดูก็คือ
อยากจะทำผัดวุ้นเส้นให้ดูตรงเนี้ยส่วนผสมที่เห็นตรงเนี้ย
ต้นทุนสักเจ็ดสิบบาทเฮียคิดว่าปริมาณวัตถุดิบเท่านี้
จะขายได้เท่าไหร่ครับก็อยู่ประมาณสักสิบแปดถึงยี่สิบถ้วย
กลมๆสองร้อยบาท ใช่ครับ โอ้โห ก็เหลือร้อย
แต่ต้องบวกค่าแรงค่านู่นนั่นนี่ก็บวกกำไรนิดเดียวเอง
เออนิดเดียวนิดเดียวมาก แต่เราก็ขายด้วย volume ครับอ่าเน้นปริ
กำไรน้อยแต่เน้นขายเยอะเพราะฉะนั้นมาอุดหนุนกันเยอะนะคะ
น้ำตาลปิ๊บละลายเสร็จเห็ดหูก็จะเซ็ตตัว พอทุกอย่างมันเริ่มเข้ากันแล้ว
วุ้นเส้นครับ ก็เดี๋ยวให้มันเอ่อน้ำเครื่องปรุงเมื่อกี้อะ วุ้นเส้น

ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราใส่กะหล่ำปีลงไป

ค่ะ
ซึ่งนอกจากผัดวุ้นเส้นที่เฮียตั้ม
ได้สอนเฮียป้องกับน้องจ๊ะกันไปแล้ว
ใครอยากสร้างอาชีพด้วยการทำข้าวแกงขาย

เพราะเฮียตั้มจะมาเผยสูตรอีกสองเมนูเด็ดขึ้นชื่อของทางร้านกัน

เต้าเจียวบดกับหอมแดงให้เข้ากันก่อนนะครับผม

ร้อยถึงสี่ร้อยกรัมเราก็จะเติมน้ำหางกะทิเข้าไปอีก
เราก็เตรียมหมูสับประมาณหกร้อยกรัม

เดี๋ยวเราจะเติมพริกชี้ฟ้าเขียวผสมแดงนะข้างล่างนะสี่ร้อยกรัมครับ
ใส่หัวกะทิเข้าไปอีกสักหกร้อยกรัม
สูตรของที่นี่นะครับผมเติมไข่ลงไปนิดหน่อย
ทำให้มันความเข้มข้นและความหอมของไข่
มันจะช่วยดึงเต้าเจี่ยวจะไม่เหมือนใคร

เร่งไฟครั้งสุดท้ายแล้วก็เคี่ยวไปปุ๊บให้มันเดือดได้ปุ๊บ
ก็เสร็จพิธีหล่นเต้าเจี้ยว
ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่เฮียตั้มบอกว่า
เป็นการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างอีสานกับเหนือ
แล้วตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ว่าน้ำพริกอุบลนั่นเอง
ซึ่งวิธีการทำเนี่ยครับก็จะเริ่มจาก
เครื่องปรุงเราก็จะมีมะเขือเทศหอมแดงแขกแล้วก็เครื่องปรุงอยู่ข้างในนี้

ตามด้วยพริกป่นนะครับผมประมาณสักร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัม

ตามด้วยหมูสับ หนึ่งพันสองร้อย กรัม
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บสองร้อยกรัมรอให้เดือดนะครับ
มันก็จะออกมาแบบคล้ายน้ำพริกอ่องแต่ตอนนี้สูตรตรงนี้เราดัดแปลงเรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่าเราเป็นคนอุบล แต่เราไปไปได้แฟนที่เชียงใหม่
เราก็จะได้สูตรนี้ออกมาใส่น้ำมะขามไปอีกสองร้อยกรัมนะครับ
ต้นหอมโรยหน้านิดหน่อยครับเสร็จแล้วน้ำพริกหมูสับนะครับผม
เรียกว่าถ้าใครอยากมองหาอาชีพก็มาหาเฮียตั้มได้เลยนะครับ
แต่กว่าที่เฮียตั้มจะมาถึงทุกวันนี้ได้ก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
จะเป็นอย่างไรไปคุยกับเฮียตั้มกันต่อเลยครับ
กว่าจะรู้ไหมว่าจะมีวันนี้นี่เฮียเขาไม่เบานะ
เนี่ยทรงเนี้ยต้องรู้เลยนี่เขาเรียกว่าผู้ชายทรงเอ

ยังไงพี่ตั้มอยากรู้เลยขออนุญาตถาม
คือคือสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหถ้ายังไม่เข้ามากรุงเทพนะ
เราเราได้ฉายาแบบตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก อ่า
คือบู๊จัดเลย โหสุดๆ มีทุกอย่างแนว

ไปยังไงถึงได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะ
จังหวะมันหักเหตอนนั้นเรียนปวชหนึ่งเนอะ
มีความคิดว่าเฮ้ยอยากหาเงินไหมเรา
จากการเสพกลายเป็นการขาย
เราก็ไปส่งของเสร็จใช่ไหม

ผมรักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
แล้วก็คือจุดนั้นไหมที่ทำให้พี่แบบกลับตัวกลับใจเลยไหม
คือเรามามองดูว่าหนึ่งเดือนที่รักษาตัวนี่นะมันไม่มีเพื่อนเราเลยสักคน
ไม่มาดูแลเพื่อนเสพที่นั่งกันเนี่ย ไม่มีเลย
เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก ไม่มีเลย ใครมาดูแล
มีพ่อกับแม่ต้มน้ำใบบกให้กินอยู่เป็นเดือน
คือเรามานั่งคิดว่าเรามีเรื่องเราก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
พอดีพี่สาวก็ฝากฝากกับอาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพใส่กางเกงสแล็กสีดำเสื้อขาว
ติดป้ายชื่อนั่งถือกระเป๋าเข้ามาหมอชิดไม่เคยลุกกรุงเทพเลย
จากเด็กติดยาจนต้องหนีมาอยู่กรุงเทพดินรนทำงานมาหลายต่อหลายอย่าง
จนถูกชักชวนให้มาลงทุนเข้าสู่วงการธุรกิจร้านในศูนย์อาหาร
ซึ่งช่วงแรกแรกก็เหมือนจะดีแต่ทำไปทำมาก็ยอดตกจนติดลบ
จนทำให้เครียดหนักถึงขั้นสติหลุดเลยล่ะครับ ตอนที่เงินหายไปยี่สิบล้านมัน

ผมนอนอยู่โรงพยาบาลนะประมาณสักสองสองสามวันผมฟื้นขึ้นมาเนี่ยเนาะมันรู้สึกว่า

ว่าอย่างเราทำอยู่หกเจ็ดธุรกิจ

ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันทำงานจนมีทุกอย่าง

เราอาจจะขึ้นมาแบบเจ็ดแปดเก้าแล้ว

ตอนนั้นน่ะพี่แววคือพอพี่ตั้มบอกว่าจะขายข้าวแกงสิบบาท

ที่แรกก็ตกใจว่าจะ

คือคือวันแรกนะพี่ป้องเปิดวันแรกมันก็ปังเลย
จนถึงทุกวันนี้ผมเปิดมาปึ้งยี่สิบแปดวันผมมีสาขาสองที่เมืองทอง
และตอนนี้คือวัตถุดิบทุกอย่างแพงหมดเลย

ซึ่งนอกจากการคิดคำนวณในเชิงของตัวเลข

ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
เฮียตั้มเชื่อว่าช่วยให้ขายดีขึ้นด้วย
นั่นก็คือการไหว้เจ้าที่นั่นเองล่ะครับ

ไปแล้วนะคะทุกคน ใช่ แล้วเราถ่ายมาตั้งนานแล้วก็ไม่เป็นไรแต่พอเราจะเข้าสายมูปุ๊บ

พูดถึงเจ้าที่ตายายปุ๊บ ต้องตัด
ระนวนระนาดเลย นี่คือ take สอง กล้องตัดจริง ๆ นะทุกคน แล้วยังไงอะเอาอย่างนี้ดีกว่า

ขอให้ให้มันได้มันดีอะ

คือทำค้าขายไม่ขึ้น แล้วต้องไหว้

วันไหนเราไม่ได้ไหว้ปุ๊บเราจะรู้สึกผิดเรารู้สึกไม่ดีเขาเคยกินทุกวัน

โอเคไอ้ยังไงก็มีสามอย่างอ่าเสร็จตายายพระภูมิเจ้าที่เสร็จก็ต้องมีผี เรียกว่าครบ ทั้งคุณภาพอาหารราคารสชาติความอร่อยผสมสายมู ครบ เลยค่ะอ่าครบเลยเพราะฉะนั้นพี่ตั้มขาอยากให้เฮียตั้มแล้ว
พี่แววนะคะช่วยฝากข้อคิดถึงคนทางบ้านที่กำลังอยากจะเปิดร้าน
หรือใครที่กำลังท้ออยู่เจอเศรษฐกิจอย่างนี้

ก็คืออยากให้ตั้งสติก่อน
ทบทวนตัวเองว่าจะทำอะไรข้างหน้าต่อไป
เราต้องมองโฟกัสไปข้างหน้าแล้วล่ะว่าเออ
หลังจากตรงนี้มันซาแล้วโควิดซาแล้ว

เราจะไปทำธุรกิจยังไงใช่ไหมครับหรืออยากจะขายข้าวแกงเหมือนผม

ร้านสาขาแรกนี่อยู่ที่ปฐุมธานีนะครับผมหน้าบิ๊กซีปฐุม
สาขาสองก็อยู่ที่เมืองทองธานีตึก
สาขาที่สี่อยู่ที่ขอนแก่นชื่อเพจ

วันนี้ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณเฮียตั้มขอบคุณพี่แววมากๆนะคะ
แล้วก็เทคนิคการทำธุรกิจจากเฮียตั้มข้าวแกงสิบบาท
เคล็ดลับการขายอาหารให้ถูกแต่ยังได้กำไร
ก็มาสู่เรื่องของเสื้อผ้ากันบ้าง
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชุดแฟนซีเขาก็มีนะครับ
ถึงแม้ว่าร้านนี้จะเปิดมาได้ถึงสามสิบกว่าปีแล้ว
เรียกว่าส่งทอดมาตั้งแต่รุ่นอาม่า

แต่คุณเจนี่เจ้าของร้านก็ยังมีความกังวลใจในเรื่องของยอดขายเลยอยากให้สินแสชัย
ช่วยแนะนำให้หน่อยครับ สวัสดี ค่ะ อาจารย์ครับ สวัสดีครับ สินแสเดินดูละแวกนี้มาแล้วละแวกนี้เป็นยังไง
มันกำลังจะรุ่งเรืองเหตุผลเพราะหน้าร้านเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
หลังร้านไปตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งร้านเขาหัวมังกรอยู่ทางทิศเหนือด้วย
ซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นอยู่มังกรทิศใต้นะครับ
ก็คือหางมังกรเพราะฉะนั้นจะรวยยาวยี่สิบปีนะครับ
ร้านค้าใครทำแบบนี้รวยจุดที่หนึ่งนะครับของร้านคุณเจนนี่เนี่ยนะฮะ
คือผ้าใบเลยผ้าใบเนี่ยพอเขาปล่อยลงมาเนี่ย
มันจะมาบังส่วนหน้าร้านเหมือนกับคนยืนก้มหน้า
พอยืนก้มหน้าเนี่ยก็จะขายของแบบภาวะพวงห่วงหน้าพวงหลัง
เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาผ้าใบขึ้นเลยครับแล้วคุณจะรวย
การที่จะให้ร้านคุณเจนี่ขายดีกว่านี้คุณเจนี่ต้องอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เพื่อให้มันตัดแสงกันก็เรียกว่าสุริยันชันทามาประชุมกัน
ถ้าลองปรับแก้นะครับก็จะรวยขึ้นอีกระดับ
ในจุดที่สองนะครับก็คือรูปปั้นเทวรูปนะฮะ
อยู่ใต้คานในหิ้งอันนี้ซึ่งผิดแบกภาระ
คุณเจนี่เนี่ยแบกทุกอย่าง อันนี้เป๊ะเลย
ครับทุกอย่างครับคุณเจนี่จุดที่เราจะมาวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันคือจุดนี้
หลังพิงใต้หน้าหันไปทางเหนือ
ตู้ทั้งหลายเนี่ยฮะไปอยู่ใต้คานเพื่อ
เมื่ออยู่ใต้คานแล้วมันต้องเขาเรียกว่าแบกภาระ
ถึงมีเงินเนี่ยแทนที่เราจะมีเก็บเยอะขึ้น
เราจะต้องมีจับจ่ายใช้สอยจีปาถะ
ตู้เอกสารหรือตู้เก็บเงินทุกชนิดไม่ว่าตู้นะฮะ
ถอยออกมาจากคานเมื่อไหร่มันจะทำให้ภาระเราเบาเลย
คุณเจนี่บ้านคุณเนี่ยมีห้องน้ำสองหลังใช่ไหมถูกไหม ค่ะ

มาเดินสำรวจบ้านคุณเจนี่แล้วห้องน้ำมันไปอยู่ตรงหัวมังกร

แต่ถ้าห้องน้ำของร้านคุณเจนี่เนี่ยนะครับ
ถ้าหากอยู่หางมังกรมั่นใจเลยครับว่าเก็บเงินอยู่
แล้วสิ่งที่ผิดเยอะก็คือนะครับห้องน้ำประจันกัน
คือประตูมันตรงกันเลย
เราจะต้องหาสิ่งที่มาบังเช่นปาติชั่นผ้าม่าน
ห้องนี้ควรจะแก้ไขไม่เป็นห้องน้ำ
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ผมแนะนำให้เป็นห้องลองชุดดีกว่า

จุดที่สี่ของคุณเนี่ยจะต้องเสริมแล้วก็ปรับนิดนึงก็จะรุ่งเลย
ก็คือในการจัดร้านร้านของคุณเนี่ยมาแบ่งเป็นตึกสองคูหา
คู่หาแบ่งเป็นหกพื้นที่
ซึ่งหกพื้นที่ที่สินแสบอกนี้นะครับ

โดยแต่ละดวงดาวก็จะช่วยกระตุ้นโชคในแต่ละเรื่อง
ตามการใช้สอยของพื้นที่
ซึ่งพื้นที่ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือ
ห้องโถงนั่นเองล่ะครับ
ร้านค้าต้องมีโถงสำหรับต้อนรับแขก
แล้วเราก็จะมีจุดสำหรับโชว์สินค้า

และจุดที่หัวมังกรที่เราเข้ามาจะต้องไม่อึกอัด
จะต้องปล่อยโฟลเข้ามาให้เขาไหลเดินเข้ามา

กินนะกลืน อิ่ม ถ่ายออก
ตั้งหางเนี่ยเราจัดใหญ่มาก

ก็จะทำให้ร้านค้าเนี่ยเก็บทรัพย์อยู่

รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
เศรษฐีป้ายแดง

จะพามาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟลูกชิ้นปลาย่านสุธิศาล

และที่สำคัญนะคะลูกชิ้นปลาของเขาทำเอง
ทำขายวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ลับความสำเร็จและความอร่อยของเขาคืออะไร

ขายดีขนาดนี้ก็ไม่แปลกที่น้องใบตอง

ซึ่งที่นี่ก็คือร้านแหลมลูกชิ้นปลา
ตั้งอยู่บนถนนสุธิศาลวินิจฉัย
เปิดขายมาเกือบสามสิบปีแล้วล่ะครับ
ร้านนี้เขามีดีที่เย็นตะโฟ
รสชาติเนี่ยโอ้โหจัดจ้าน
ลูกชิ้นปลาที่ใคร
ได้มาลองต่างก็ติดอกติดใจ

จนคนแน่นร้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ

สวัสดีครับผม

วันหนึ่งเราขายได้เยอะขนาดไหนอะ

นอกเหนือจากเย็นตะโฟที่ขายดีแล้วอะ

เพราะว่าวันหนึ่งขายได้เป็นร้อยกิโลจริงไหม

จริงแล้วลูกชิ้นปลาที่ร้านมีกี่แบบคะ
มีลูกชิ้นปลา
รู้เลยว่าลูกชิ้นปลาเขาทำกันยังไงอะพี่แหลม ได้ครับ

พี่แหลมก็จะต้องเข้ามาทำลูกชิ้นปลาก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจังหวะดีที่
พี่แหลมกำลังจะทำลูกชิ้นปลาอยู่พอดิบพอดี
เราตามน้องใบตองเข้าไปดูวิธีการทำลูกชิ้นปลากันเลยดีกว่าครับ

เดี๋ยวอธิบายหนูก่อนว่ามันมีปลาอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้จะมีปลาดาบปลาหางเหลืองแล้วก็ปลาอินซีนะครับ
เพราะว่าคุณสมบัติของแต่ละปลาจะไม่เหมือนกันนะครับ
อย่างปลาดาบนี้ก็จะให้คุณสมบัติของเรื่องความหอมความรสชาติได้เนื้อมันมีมากกว่า
แล้วก็ส่วนปลาหางเหลืองเนี่ยก็จะทำให้มีความเด้ง มีความได้รสชาติของความแบบหนึบหนับอะไร
แล้วก็ส่วนอินซีเนี่ยจะทำให้เหนียว
งั้นขั้นตอนเราต้องเริ่มจากอะไรคะ อ๋อเราต้องเอาปลาแบบนี้มาบด บดก่อนเลยครับ ใช่ครับผม
เราใช้ปลาแบบเยอะแค่ไหนต่อการทำวันหนึ่ง เกือบเกือบร้อยโลเลย

คือต้องบดสามอย่างรวมกันใช่ครับ
อันนี้คือเราต้องใส่น้ำแข็งไปด้วยเลยเหรอคะตอนกด คือเราไม่ให้เกิดความร้อนนะครับ
ให้มันมีความเย็น คือเราต้องรักษาความเย็นไว้
เราต้องบดกี่ครั้งคะเอ่อของเรานี่จะบดสองครั้งนะครับ

คุณผู้ชมครับการบดเนื้อปลาเนี่ยจะทำกันสองรอบนะครับ
โดยที่เมื่อบดรอบแรกเสร็จจะต้องเอากล้างออกก่อนแล้วจึงทำการบดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ได้เนื้อปลาที่ละเอียดและไม่มีกล้างติดนั่นเองล่ะครับ
หลังจากนั้นจึงนำไปนวดผสมข้าวกับเครื่องปรุงสูตรของทางร้านประมาณครึ่งชั่วโมง
จนสังเกตได้ว่าน้ำแข็งที่อยู่ในเนื้อปลาละลายหมดแล้วก็จะนำไปใส่เครื่องหยอดลูกชิ้นลงในน้ำอุ่น
แล้วแช่ไว้อีกประมาณยี่สิบนาทีเพื่อให้ลูกชิ้นอยู่ตัว
จากนั้นก็จะทำการต้มให้สุกแล้วจึงนำขึ้นมาน็อกน้ำแข็ง
ก็จะได้ลูกชิ้นเด้งดึงดึงดัง
พร้อมเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวได้แล้วล่ะครับ

ระหว่างที่ทำลูกชิ้นกันอยู่เนี่ยนะคะ

ก็อยู่ดีก็มีอีกหนึ่งคนโผล่มาอยู่ข้างค่ะ

ฉันมาแล้วอร่อยเมื่อไหร่ฉันจะโผล่มา

พี่อันนี่เป็นวิธีการแบบเมื่อก่อนนะที่เขาทำลูกชิ้นอะ
เขาต้องปั้นด้วยมือออกมาเนี่ยเป็นลูกกลมอย่างนี้
วันหนึ่งสมัยก่อนกี่ลูกนะพี่แหลม

พี่แหลมสอนหน่อยดูเทคนิคไปพร้อมๆกันพี่ ได้ครับ เอามือกำหัวขึ้นมา

ครับ โอ้ โอ้ยดังตุ่ม
เลยเธอ เออปั่น

มันไม่ได้เก่งแต่มือนะปากอะ

คือเอาจริง

ผมนะครับเดินมาเลยนะครับแบบแบบไม่รู้จักอะไร ให้ใบตองนะครับให้ใบตองนะครับ เย้ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับซึ่ง
แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อไม่แพ้กันนั่นก็คือคือกล้วย
ซึ่งขั้นตอนการทำก็จะคล้ายกันแต่เปลี่ยนมาใช้ปลาน้ำดอกไม้แทน
ส่วนตอนหยอดก็ต้องคอยรับเองด้วยมือแบบนี้นี่แหละครับ
ต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะครับเนี่ย
และในขั้นตอนสุดท้ายก็จะเปลี่ยนมาเป็นการทอดนั่นเองล่ะครับ
น่ากินมากๆเลยล่ะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องใบตองกับพี่อันก็ได้เตรียมตัวพิสูจน์ความอร่อยให้เห็นเห็นกันอยู่แล้วล่ะครับ
มาถึงช่วงสำคัญของรายการ

น้ำซุปเป็นไงซุปเย็นตะโฟ

คือน้ำซุปของเขาอะซอสเย็นตะโฟเขาจะมีรสชาติอยู่แล้ว
จะมีความเปรี้ยวหวาน
มีความเปรี้ยวอยู่แล้วซึ่งมันไม่เลี่ยนอะ
ใช่มาถึงเส้นเพราะว่าหนูสั่งเส้นปลาจ้า
ปลาที่ร้านเขาทำเองสังเกตว่ามันจะไม่ได้เป็นเส้นที่เท่ากัน

เราใช้มือหั่นครับ ปาดทีละเส้นใช้มีดหั่น
แต่จริงการที่มันไม่เท่าอะมันทำให้เวลากินแล้วมันมี texture นะ
เข้าใจไหม มันเป็นลูกชิ้นปลาที่นุ่มนอกเหนียวในหนึบหนึบ

ไป อ่าชิมหือกล้วย

เด้งอะแล้วน้ำจิ้มเขามีความเปรี้ยวแบบเผ็ดอะ
ลูกชิ้นแต่ละอย่างก็จะมีแบบว่าวิธีการทำที่ต่างกันนิดหน่อยเล็กน้อย
แต่ทุกอย่างคืออร่อยหมด

เอาเส้นปลาที่หนึ่งเอาเส้นใหญ่ที่หนึ่ง

เก็บเงินที่คนนี้เลย ได้ครับ
สมคำล่ำลือจริงใช่ไหมล่ะครับ
พี่อันน้องใบตองถึงขั้นพี่อัน
ต้องซื้อไปฝากคุณแม่กันเลยทีเดียว

เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันที่เป็นแหลมลูกชิ้นปลาได้อย่างที่เห็นทุกวันนี้
ก็ต้องผ่านเรื่องราวมามากมาย

บ้างไปคุยกับพี่แหลมกันต่อเลยครับ ทีนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเส้น
คือสมัยก่อนเนี่ยนะครับคือพ่อผมขายขนมถัง
จะมีน้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว อ่า แล้วทีนี้พ่อก็เลยพาผมเนี่ย
ไปหาน้าเห็นน้าเขามีแบบมีบ้านอยู่มี มีรถขับ
ทำไมพ่อขายขนมถังแตกแล้วเรายังไม่มี

ใช่พูดแบบตื้อพ่อ
พ่อขายก๋วยเตี๋ยวแบบแบบน้าเธอ

ประมาณสักปีสองปีเนี่ยครับ

พ่อมีความรู้สึกท้อแท้ครับ
ก็เลยกลับไปอยู่ต่างจังหวัดอีกทีนึง

พอพ่อกลับไปได้ประมาณสักปีสองปี
มีโทรศัพท์ผมมาบอกว่าเนี่ย

พ่อผมเขาก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม

ขายดีจนทำไม่ทันเลย
คือพลิกเลยอะชีวิตพลิกเลยเหรอ?
คนแถวนี้ก็บอกว่าเหมือนแห่นาคเลยอะ
โหเป็นขบวนอะ ใช่คือทำไม่ทันอะ
ซึ่งในขณะที่ฐานะของครอบครัวพี่แหลมกำลังจะดีขึ้น
สามารถซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง
และได้ซื้อรถมือสองมาเพื่อให้ครอบครัวได้สบาย
แต่นั่นกลับกลายเป็นฝันร้ายของทั้งครอบครัว
ผมจำได้ว่าปีสองห้าสี่สามนะครับ
พ่อก็เพิ่งตั้งตัวได้แล้วก็พอจะมีรถยนต์ขึ้นมา

เก็บร้านเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืน
ตีหนึ่งเราก็ไปเลยแบบโดยไม่พักอะครับ
เที่ยวจนถึงประมาณเย็นอีกวันหนึ่งแล้วก็กลับบ้าน

พ่อก็เลยเสียชีวิตตรงนั้น
ก็คือจากอุบัติเหตุตรงนั้นร้านก็เลยหยุดชะงักไปด้วย
หยุดชะงักไปด้วยแล้วก็ทำงานศพคุณพ่อ
ก็รวมน่าจะสองเดือน
พี่สาวแล้วก็แม่เองก็แบบก็ทำใจไม่ได้
ไม่ได้ วันแรกก็แบบมีแต่ปล่อยโฮออกมา
ตัวผมเองก็เรียนหนังสืออยู่ก็เลยต้องออกจากโรงเรียน

เพราะว่าที่บ้านจะผูกกันพันกันโดยไม่เคยห่างกันเลย
วินาทีแรกที่ต้องเสีย
พี่กับน้องกอดคอกันแล้วจับมือกันตลอดว่าต้องสู้
แล้วก็จะทำทุกอย่างแทนพ่อ พี่แหลมได้ตัดสินใจลาออก โดยที่ให้พี่รัฐไปเรียนแทน ลาออก ให้เรียนแทนครับ
พ่อเคยบอกว่าเป็นห่วงพี่สาวให้พี่สาวแบบได้เรียนจบให้มีอนาคต
ให้มีแบบมีอะไรติดตัวครับ
เขาบอกตั้งแต่พ่อเสียแล้วว่าเขาจะทำทุกอย่างแทนพ่อ
แล้วก็จะดูแลแม่กับพี่ให้ดีที่สุด
จนวันนี้เราผ่านมาได้เชื่อว่าคุณพ่อรับรู้ได้เนอะ
เราแบบสองคนพี่น้องผ่านอะไรทุกอย่างมา
แล้วทำให้ร้านนี้มันประสบความสำเร็จมากขนาดนี้

และอีกส่วนหนึ่งที่พี่แหลมเคยพูดถึงเรื่องว่า
เคยคุยกับคุณพ่อว่าอยากจะทำลูกชิ้น

ช่วงพอเสียปั๊บก็มีการทาสีทำร้านใหม่
ให้มันดูแบบสดใส
เราก็เลยอยากจะลองทำลูกชิ้นของตัวเอง

แต่ว่าคือเราไปเอาลูกชิ้นอย่างเงี้ย
เราก็แอบเห็นแล้วก็ดู
ครูพักรักจำมานั่นแหละ มองเห็น
สมัยนั้นมันก็ไม่ได้มียูทูปให้เราดูอะเนาะ

เราก็ถามร้านที่เขาขายแหละครับ อ๋อ
แรกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องบดละเอียดเท่าไหร่
พอเราบดทีนี้ด้วยความที่เราแบบรีบร้อน

เราก็แรกมันก็มีกล้าง
แล้วผมก็หยุดไปนอนคิดอีกประมาณหลายวัน
แล้วก็เลยมาคิดว่าเออมันจะต้องบดหลายรอบ

เป็นลูกขึ้นมาเริ่มรสชาติดี

อร่อยอร่อยกว่าที่เรารับมาอีก

เราก็เลยแบบค่อย รับน้อยลง ลดรับน้อยลง
นานแค่ไหนกว่าที่จะปรับมาใช้ลูกชิ้นปลาของตัวเอง
ประมาณสักสามปีได้นะครับ
ซึ่งกำลังใจที่เป็นแรงผลักดัน
ให้พี่แหลมมีพลังในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างมาได้

ด้วยความที่อยากให้แม่กับพี่สาวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จนทำให้แหลมลูกชิ้นปลาประสบความสำเร็จมาได้นั่นเองล่ะครับ

ทุกวันนี้ถ้าถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้คงจะไม่สุขสบาย
ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มี น้องก็คงไม่รู้ว่าจะเดินหน้าสู้ต่อได้ไหมกับแม่

เขาคือทำแทนคุณพ่อได้ทุกอย่าง
ทำเพื่อเราทำเพื่อคุณแม่ได้

เรื่องราวชีวิตของคนเรามันไม่ได้ง่ายเนอะ
ที่จะเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้
พี่แหลมเองก็ต่อสู้กับทั้งปัญหาชีวิตตัวเองที่เกิดขึ้นตั้งแต่เรายังแบบยัง

เราต้องผ่านทั้งอุปสรรคปัญหาและการตัดสินใจในฐานะที่เราต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว

เชื่อว่าเรื่องราวของพี่แหลมจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะ
ร้านจะอยู่ตรงช่วงระหว่างสามแยกนะครับ
ก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แหลมแล้วก็ขอบคุณพี่รัฐมากเลยนะคะ

ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือแข่งขันกันปั้นลูกชิ้น

นะถ้าพี่ตัดสิน ผิดเนี่ย มันจะมีดราม่าทัวร์ลงร้าน เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว พี่อาจ

จริงจังอะไรเนี่ยแค่ปั้นลูกชิ้น